กลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์ช่วงที่ สอง กันต่อนะครับ

ผู้ชายคนนี้เขาหึงรุ่นพี่ครับ

ก็เลยเอาปืนนะฮะไปยิงดับความแค้น

คุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดนี้นะฮะบ่ายสามโมงสี่สิบเจ็ดนาทีเวลาที่ขึ้นด้านขวาบนของ
ครับของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนก็คือเมื่อวานนี้ครับ มาแล้วครับรถผู้ก่อเห
กำลังขับรถมาหลังจากนั้นครับเขาขับไปถึงจุดหมายปลายทาง
คือเป็นร้านขายของชำเขาจอดรถเสร็จปั๊บลงจากรถ
แล้วถือปืนไปยิงใส่กลางวงร้านชำนั่นแหละฮะ
ที่มีคนนั่งกินเหล้าดื่มสังสรรค์กันอยู่เนี่ย โอ้โห
ยิงเสร็จปั๊บเนี่ยเดินกลับมาขึ้นรถเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คนในร้านที่นั่งล้อมวงดื่มกินกันอยู่ก็พยายามที่จะมาดึงมือ
รั้งเอาไว้ว่าเฮ้ยทำแบบนี้ได้ยังไงเขาสะบัดมือ
แล้วกลับมาบนรถ ขับออกไปนี่จังหวะนี้ฮะกำลังเดินไปแล้วนะครับ
นายวรศักดิ์หรือว่านายเหน่งครับอายุสี่สิบปี
ผู้ชายคนนี้นะฮะเดินข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนนั่นน่ะ
ฝั่งนั้นจะมีร้านขายของชำอยู่จอดรถไว้อีกฝั่งหนึ่ง
เข้าไปเพื่อยิงขวากหนามหัวใจครับ
เพราะเขาเชื่อว่ามีรุ่นพี่ที่อายุแก่กว่าเขาสี่ปีเนี่ย
อายุ สี่สิบสี่ มาตีท้ายครัวเมียเขามาเป็นกิ๊กกับเมียเขา
เพราะเมียเขาชื่อจอยแล้วเคยได้ยินว่ารุ่นพี่คนนี้

เห็นจังหวะนี้คนวิ่งหน้าตาตื่นออกมาไหมฮะคุณขวัญคุณผู้ชม
นี่ยิงแล้วนะฮะคือยิงแล้วเห็นจังหวะนั้นไหมดึงมือไว้เห็นไหมฮะ
จังหวะนี้คือคนในวงเล่าเนี่ยพยายามที่จะดึงมือว่า
เฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไรอะยิงยิง อย่างนี้ได้ยังไง อา อา
เห็นไหมฮะยื้อยุดกันอยู่แป๊บหนึ่งก่อนที่จะสะบัดมือหลุด
นี่สะบัดหลุดแล้วฮะแล้วเดินข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่ง

คือเดินเยื้องย่างอย่างช้าๆแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใจเย็นมากนะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นคุณไปยิงคนสามนัดนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วเข้าจุดสำคัญทั้งนั้นเลยแม้ว่าเขาจะไม่ได้ตายคาวงก็ตาม

ชาวบ้านเริ่มไปตามคนมาแล้วครับเนี่ยฮะ
คนก็ไม่กล้าเข้าไปด้วยนะบุ่มบ่ามเข้าไปกลัวจะถูกยิงด้วยครับเนี่ย
ดูฮะบ่ายสามโมงห้าสิบนาที เวลาผ่านไปเพียงแค่สามนาทีเท่านั้นเอง อืม
ตั้งแต่ที่เขาเอารถมาจอดและเดินข้ามถนนไปแล้วก่อเหตุยิงคน
ขับหนีไปแล้วครับนี่ นะฮะพ้นจากภาพวงจรปิดตรงนี้ไป ค่ะ
นายวรศักดิ์อายุ สี่สิบ ปีหรือว่านายเหน่งนะครับ
กระบะแดงมาจอดฝั่งตรงข้ามร้านขายของชำแล้วก็ก่อเหตุ
นี่คือภาพวินาทีตอนที่คนในร้านช่วยกันเอาร่างของคนที่ถูกยิงเนี่ย
แต่สุดท้ายด้วยความที่เสียเลือดมากนะฮะแล้วโดนยิงเข้าจุดสำคัญ
ตายครับ ในเหน่งโมโหว่าในเจมส์เนี่ยนะฮะหรือว่านายเดชรนัยอายุ สี่สิบสี่ ปี
น่าจะมาเป็นกิ๊กกับเมียของเขาก็เลยไปยิงซะเลยครับ
ตอนนั้นนายเจมส์เนี่ยนั่งอยู่ในวงเล่ากับเพื่อนๆห้าคนโดนยิงไปสามนัด
เข้าที่บริเวณคอบริเวณมือซ้ายและบริเวณมือขวา
พอในเหน่งยิงเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะปล่อยในเจมส์เนี่ยร่างนี่คือเลือดโชกไปหมดเลย
เขาก็หนีไปเฉยครับนี่นะฮะ
บ่ายสามโมงห้าสิบสามนาทีครับเมียของนายเจมส์ก็คือเมียของคนที่ถูกยิงเนี่ยนะฮะ
วิ่งไปดูสามี ลูกศร สีฟ้า นี่นะฮะเริ่มวิ่งแล้วเห็นไหม นี่นะคะค่ะ ค่ะ
เนี่ยเพราะว่ามีคนบอกว่าเฮ้ยพี่ ผัวพี่ถูกยิงอะ ก็เลยมาครับ อา เออ
ก่อนที่จะเจอกับลูกชายเจ้าของร้านชำก็คือณจุดเกิดเหตุ
เอากระบะมารับนี่นะฮะแล้วก็พากันไปโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายยื้อชีวิตไม่ได้ในเจมส์เสียชีวิตนะครับ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจโรงพักแม่แตงที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ไปเจอปืนของกลางขนาด เก้า มอมอ
ลูกกระสุนปืนอยู่ในแมกกาซีนหนึ่งนัดนะฮะและอยู่ในรังเพลิงอีกหนึ่งนัด
ตำรวจยึดปืนของกลางไว้เวลาประมาณหกโมงสี่สิบนาทีช่วงเย็น
นี่คือปืนของกลางที่ยึดมาได้ ก็คุมตัวคนก่อเหตุได้ครับนี่นะฮะ
จับกลุ่มตัวในเหน่งได้บริเวณถนนสาธารณะในหมู่บ้าน
บ้านแม่ขจานตำบลขี้เหล็กครับเนี่ยฮะ ไปไหนไม่รอดครับจับได้แบบนี้เลยฮะ
ไม่ถึง สาม ชั่วโมงหลังจากตอนที่เขาก่อเหตุนะครับ
ตอนบ่ายสามโมงสี่สิบเจ็ดขับรถมาจอดแล้วลงไปยิง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีจับตัวได้
อย่างที่บอกว่าตำรวจทำงานเร็วมากไม่ถึงสามชั่วโมงดีนะครับ
เน่งยอมรับว่ายิงในเจมส์จริงๆเพราะระแวงและห่วงด้วย
กลัวว่าในเจมส์ผู้ตายเนี่ยแอบมาตีท้ายครัวเป็นกิ๊กกับเมียเขา
ก็พูดชมทำไมว่าจอยสวยอย่างนั้นจอยสวยอย่างนี้
คือเมียของนายเหน่งผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อจอยฮะ ค่ะ
แล้วปรากฏว่าผู้ตายเนี่ยเขาเคยชื่นชมคนชื่อจอยจริง
แต่เป็นผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเมียของนายเน่ง
เน่งเข้าใจผิดคิดเองเออเองแล้วก็ไปยิงคนแบบนี้ฮะ
เน่งบอกว่าผมแค้นมานานแล้วชอบชมอยู่นั่นน่ะจอยสวยจอยสวย
ตัดสินใจไปซื้อปืนเก้ามมและลูกกระสุนซื้อจากใครรู้ไหมครับ
ซื้อจากเพื่อนฮะ ซื้อจากเพื่อนราคา สองหมื่นห้าพัน คือเตรียมเอาไว้ยิงในเจมส์ อืม
ไม่วันใดก็วันหนึ่งคือเหน่งเนี่ยคิดแล้วแค้นแล้วก็หาอุปกรณ์มา

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ร้านขายของชำ
ก็คือจุดเกิดเรื่อง นี่นะฮะที่เขามาตั้งวงเล่ากินกันเนี่ย ค่ะ
แล้วก็โดนยิงกลางวงนางจันฟองอายุหกสิบห้าปีเป็นเจ้าของร้านครับ
เล่าให้ฟังตอนที่เกิดเหตุเนี่ยลูกชายของเธอกับเพื่อนเพื่อนสี่คน
ตั้งวงกินเหล้ากันตรงนี้นี่นะฮะลักษณะของร้านจะเป็นแบบนี้
เขาตั้งวงกินเหล้ากันอยู่แล้วผู้ตายเนี่ยมานั่งคุย
แล้วก็มายืมแหด้วยมายืมแหลูกชายบอกว่าเออ
เดี๋ยวพี่จะยืมไปหน่อยนะพรุ่งนี้ว่าจะไปหาปลา
ก็คือวันนี้กะว่าจะออกไปหาปลาแต่ว่ามาถูกยิงตายซะก่อน
แล้วก็มีการพูดคุยให้โชว์รูปสาวๆ แล้วก็พูดแซวกัน อ๋อ
คนนี้สวยเนาะคนนั้นน่ารักเนอะสนุกสนานครับ
กำลังมีความสุขเลยจู่ในเหน่งขับรถมาจอด
แล้วเดินข้ามฝั่งมาเดินมาถึงกลางวงเล่าไม่พูดอะไรเลยฮะ
ชักปืนออกมาแล้วยิงใส่ในเจมส์ผู้ตายสามนัด
จังหวะนั้นลูกชายของเจ้าของร้านเนี่ยก็ไปยื้อแย่ง อื
ก็เลยเป็นที่มาของวงจรปิดตอนแรกที่เราเห็นว่ามีคนไปจับดึงมือนั่น
นั่นคือลูกชายเจ้าของร้านกลัวว่าในเหน่งเนี่ยจะหันปืนเนี่ยไปยิงคนอื่นอีก
แต่สุดท้ายในเน่งเขาก็ไม่ได้ยิงใครนะครับ
เขาก็เดินกลับไปที่รถของเขาเนี่ยฮะจังหวะนี้คุณขวัญที่ผมบอก
นี่แหละเจ้าของร้านเนี่ยเขาอยู่ข้างในแล้วนั่นลูกชายเขานะ

จันฟองบอกอีกว่าที่ผ่านมาเอาจริงนะ
ไม่รู้เลยว่าสองคนมีปัญหาอะไรกันทะเลาะอะไรกัน
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเป็นที่รักของคนในหมู่บ้าน
ไม่เคยไปทะเลาะมีเรื่องอะไรกับคนอื่นมาก่อนเลยลองฟังฮะ
ส่วนเพื่อนของคนตายครับเพื่อนของผู้ตายให้เล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
ในเจมส์เนี่ยนะเขาเคยพูดถึงเมียเก่าที่ชื่อจอย
นายเจมส์เคยมีเมียแล้วเลิกรากันไป
โดยเมียคนนั้นเนี่ยเมียเก่าชื่อว่าจอย ค่ะ
เจมส์ชอบมาชมให้เพื่อนๆฟังว่าเออเมียเก่าของกูเนี่ยสวยขึ้นนะ
จอยเนี่ยไม่เจอนานก็สวยขึ้นมีน้ำมีนวลขึ้น
เดี๋ยวก่อนฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าเหมือนชื่อ
มันจะไปตรงหรือเป็นชื่อเดียวกันกับเมียของในเหน่งถูกไหม
มันช่างบังเอิญมากครับ ในเหน่งเนี่ยเมียก็ชื่อจอยเหมือนกัน อ้อ ค
แต่คนละจอยไง จอยที่เป็นเมียของนายเหน่งเนี่ย ก็คนหนึ่ง
ส่วนจอยที่เป็นเมียเก่าของในเจมส์เนี่ยก็เป็นอีกคนนึง
ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยแต่ในเน่งเนี่ยคงจะเข้าใจผิด
แล้วพอได้ยินพูดถึงคนที่ชื่อจอยเนี่ยมันก็เลยคิดทึกทักไปเองว่า
ต้องมาเป็นกิ๊กกับเมียฉันแน่ ต้องเป็นจอยเมียเราแน่
ก็เลยก่อเหตุครับนี่นะฮะ เพื่อนยืนยันนะว่า
ผู้ตายไม่เคยไปตีท้ายครัวหรือว่าไปเป็นชู้กับใคร
ในขณะที่เมียของคนก่อเหตุครับเมียของในเหน่งเนี่ยนะฮะ
บอกว่าตัวเธอเองไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับผู้ตาย
และไม่เคยมีเรื่องชู้สาวมาก่อน คุณนักข่าว ฉันมีลูกมาแล้วห้าคนนะ ค่ะ โอ้
ไอ้เรื่องชู้สาวเนี่ยฉันไม่สนใจนานแล้ว
แต่ว่าไอ้ผัวฉันเนี่ยชอบมาระแวงว่าฉันจะไปยุ่งกับคนนั้นคนนี้
โดยที่ไม่เคยมาถามมาไถ่เลยคิดเองเออเองแล้วก็ไปก่อเหตุแบบนี้
เอาจริงเธอเองก็ไม่คิดนะเพราะว่าอะไร
ตัวของในเหน่งผู้ชายด้านขวาที่ถูกจับไปที่โรงพักเนี่ย

กับผู้ตายในเจมส์เนี่ยนะฮะ เขาก็รู้จักกันมาก่อนนะ อืม อ๋อ
เขาเคยช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันมาก่อนด้วย ไม่คิดจริงๆว่าจะกล้ายิงฮะ
อย่างกัน น้องโมโห อืมอืมแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน เขามีปัญหาอะไรกันไหม
เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายมีอาชีพเผาถ่านขายบางวันก็ไป
รับจ้างนะตกใจเหมือนกัน
รับลูกชายเคยบอกว่าหึงเมียกลัวว่าจะมีคนมาจีบ
ส่วนปืนเนี่ยแม่ของในเหน่งคนก่อเหตุไม่รู้มาก่อนว่าลูกไปเอาเงินจากไหนไปซื้อ
เพราะว่าลำพังทำงานแต่ละวันเงินก็ไม่ได้เยอะนะเผาถ่านขายเนี่ยนะฮะ
ก่อนหน้านี้เชื่อไหมครับว่าผู้ก่อเหตุยังเคยมาขอเงินแม่
เพื่อจะเอาเงินไปซื้อนมให้ลูกอยู่เลย ค่านมมันคงหลักร้อยไหม อืม เออ
หรือว่าหลักพันต้นถ้าซื้อเป็นกระป๋องใหญ่
กระป๋องใหญ่มันก็หลายร้อยแต่ก็อาจจะไม่ถึงพันก็ได้
แต่ปรากฏว่าเนี่ยไปเอาเงินจากไหน สองหมื่นห้าพัน เพื่อไปซื้อปืนจากเพื่อนพร้อมกระสุนเนี่ย
แม่เลยงง เอาเงินมาจากไหนเพราะเงินจะซื้อนมให้ลูกยังไม่มีจะกิน อืม
อันนี้แม่งงนะฮะก็เดี๋ยวต้องตามต่อว่าเอาเงินมาจากไหน
ที่วัดร่ำเปิงครับอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นั่นแหละ

ยกโลงลงมาจากรถแล้วก็ไปตั้งสวดศพ

ขนาดเพื่อนผู้ตาย ผู้ชายเองยังหลั่งน้ำตาครับ
ด้านนางสาวขวัญฤทัยอายุ สามสิบเจ็ด ปีครับ

เธอบอกเลยว่าไม่อยากเชื่อเลย
ปมเหตุมันจะมาจากเรื่องของชู้สาว
ดำคนนี้ฮะคือเธอช็อกมากนะ
พี่แฟนฉันนะไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงคนไหนเลย

แล้วกับคนก่อเหตุเนี่ยนะ
แฟนหนูก็เคยช่วยเหลือเขามาตลอดนะ
เจมส์กับเน่งเนี่ยคอยช่วยเหลือจุนเจือกันครับ
ที่ผ่านมาผู้ตายช่วยในเหน่งโดยการรับซื้อถ่านบ้าง

จะสั่งถ่านมานายเหน่งจะเอามาส่ง
แต่ที่เอามาส่งเนี่ยดันไม่ใช่ถ่านสิครับ

รับว่าแฟนของเธอเคยพูดหยอกล้อ
เคยพูดถึงเรื่องเมียเก่า ที่ชื่อจอยที่ผมเล่า

แล้วบังเอิญชื่อมันไปเหมือนกันมันไปคล้องกันพอดีเลย อืม
ก็เลยเนี่ยสุดท้ายแล้วดูสิครับ

เพราะว่าตอนนี้มีลูกเล็กขอแก้ข่าวด้วย

ผู้เสียหายเนี่ยผู้ตายก็เสียหายญาติ

เขาอ้างใช่ผู้ก่อเหตุอ้างไปเรื่อย
เพื่อที่ให้ตัวเองแบบดูเหมือนแบบ

ให้ตัวเองดูแบบไม่มีเหตุผลอื่นแล้วอะ

ก็เลยอดสงสัยต่อไม่ได้ว่า
ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ปมหึงหวงจะมีปมอื่นอีกไหม
เพราะเธอพูดทิ้งท้ายว่ามันมีเรื่องอื่นหรือเปล่า
แล้วมาอ้างว่าหึงหวงแบบนี้หรือเปล่า

พ่อของผู้ตายครับพ่อประพันธ์อายุหกสิบเจ็ดปีแล้วนะ
บอกว่าคือคนก่อเหตุคงจะตั้งใจมายิงลูกพ่อเลย
แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าหลอนยาหรือเปล่า
คุณพ่อมีประเด็นใหม่มาให้ตำรวจขยายผลต่ออีกแล้ว
เพราะอะไรเห็นว่าคนก่อเหตุ
เคยมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและเคยติดคุกมาแล้วสองรอบ
ลูกชายพ่อเนี่ยนะกับในเหน่งคนก่อเหตุเนี่ย
เขามีสัมพันธ์อันดีมาก่อนนะ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าอยู่ๆในเหน่งจะกล้ายิงขนาดนั้น

ขอดูภาพตอนวินาทีที่เมียอุ้มลูกอีกสักครั้งสิครับ
แล้วขึ้นภาพผู้ชายคนนี้เป็นหน้าต่างคู่ก็ได้ครับว่า
เด็กคนนี้ สุดท้ายสูญเสียพ่อไปโดยที่ยังไม่รู้ควา
เพราะผู้ชายด้านขวาของจอคนที่พ่อเคยช่วยเหลือเขา
แล้วเด็กยังเล็กอยู่เลยนะคะน้องสามขวบ
เอาจริงๆตอนนี้เชื่อว่ายังไม่ประสีประสาไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คืองานศพของพ่อ
แล้วเวลาลูกถามว่าแม่พ่อไปไหนหัวอกคนเป็นแม่เนี่ยจะตอบยังไงล่ะฮะเนี่ย
ทางคดีครับตำรวจโรงพักแม่แตงแจ้งข้อหาในเหน่งคนก่อเหตุ
เบื้องต้นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และความผิดตามพรบอาวุธปืนส่งสารฝากขังแล้วนะครับ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปฮะ